บนท้องถนนต้องท่องสวดมนต์เลยค่ะ

ใช่แล้วถ้าใจร้อนอย่าไปเอาอาวุธไว้บนรถครับ
เพราะว่าพอมีอาวุธไว้บนรถแล้วมันจะห้ามใจไม่อยู่แบบนี้

ดาบยาวกับมือเปล่าครับคุณผู้ชมฮะ

ครับในคลิปคุณผู้ชมจะเห็นคนขับรถแท็กซี่สีขาว

พอเปิดฝากระโปรงท้าย

เงื้อง่าจะฟันคู่กรณีนะฮะ
เป็นคนขับรถสองแถวทำท่าทำท่าจะฟันอยู่หลายครั้ง
จนคนขับรถสองแถวบอกว่าโอ้โหนะครับ
ถ้ามัวตลบตายแน่เข้าไปล็อกเลย

ขณะเดียวกันคนที่เห็นเหตุการณ์เข้าไปห้ามไว้

สุดท้ายคนขับรถแท็กซี่ยอมทิ้งมีดครับ
และทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายกันไป
โดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอ๋อโล่ง
แต่ว่าล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น

พี่ปูเป็นคนขับรถสองแถวที่อยู่ในคลิปครับ
เล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดช่วงประมาณห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้นะ
รถพี่เขาติดไฟแดงอยู่แหละนะฮะเข้าทางหลักไม่ได้
สุดท้ายก็ตัดสินใจแบบจะขอเบียดจะขอจะขอเบียดรถแท็กซี่เข้าหน่อยเข้าหน่อย
แต่แท็กซี่ไม่ยอมแท็กซี่ไม่ยอมพี่เขาก็เลยโอเคไม่เป็นไร
ผู้โดยสารตรงสะพานลอยแยกอ้อมน้อยเนี่ยแท็กซี่คู่กรณีก็ขับรถแซงมา
แซงมาแล้วตะโกนให้ของลับเออตะโกนว่ายังไงไม่รู้แหละ
แต่เป็นของลับเขาก็เลยเปิดกระจกแล้วกวักมือเรียก
กะว่ามาเคลียร์กันสิ จากนั้นไม่นานครับรถแท็กซี่ก็ไปจอดขวางกลางถนนเลย
ดักรอพี่เขาแล้วคนนี้หยิบอีดาบยาวขึ้นมา
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับกวัดแกว่งกวัดแกว่ง
พี่ปูยอมรับว่าตัวเขาเองก็ผิดแหละที่จะไปเบียดพี่แท็กซี่เขา
แต่พี่แท็กซี่เนี่ยก็ไม่น่าจะเอามีดออกมาขนาดนี้ครับ
ไปเดินเดินจะไปหาแกจะไปถึงรถแกก็ขับรถออกมาจอดข้างหน้าผม
แล้วแกก็ลงมาแกว่าผมก็เลยถามว่ามึงเป็นอะไร
ด้วยอารมณ์โมโหมึงเป็นอะไรประมาณนั้นแหละ
แกก็ลงมาแกว่าแล้วมึงเป็นอะไรอะผมก็เลยว่าแล้วแล้วมึงอะเป็นอะไร
แกก็เปิดเก๊ะรถออกมาแกก็จับมีดมา
พอจับมีดมาแกก็เงื้อจะฟันผมครั้งแรก

เขาก็ยิงกันบอกเขาบอกเดี๋ยวกูจะฟันคอขาดเลย
บอกว่ามึงก็ฟันดิมันก็บอกมึงก็ฟันกูดิ
พอดีพอครั้งที่สองไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้ามีครั้งที่สามเนี่ยฟันกูแน่
แล้วผมไม่ไม่ได้กลัวหรอกเพราะผมก็เจอบ่อยไงแบบเนี้ย
ผมก็เลยตัดสินใจแย่งมีดเลยแล้วแล้วมันก็เป็นตามที่ในคลิปนะครับ

แต่เขาก็ไม่สมควรที่ว่าจะเอามีดมามาขู่ผมอะประมาณเนี้ย
โอ้ ก็มีการท้าทายกันด้วยนะ
ใจเย็นครับท่องอย่างที่ผมท่องทุกวันนี้ที่รอดมาได้ครับ
ช่างมันมีอะไรเกิดขึ้นบนท้องถนนช่างมันยอมเขาเถอะ
ผ่านไปให้ได้เร็วดีกว่านะคะโอ้โหนี่อาวุธน่ากลัวจริง